ข่าวของเราก็ไม่นำเสนอคุณผู้ชมอยู่แล้ว จะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น เพราะว่าสูตรเด็ดที่เราจะพาไปดูมันคือ กล้วยปิ้งไส้แตก ไม่รู้ว่ากินอิ่มจนไส้แตกหรือว่ากล้วย แตกออกมายังไง แตกกันสิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รับรองว่าถูกอกถูกใจ
อร่อยมากแน่นอนในจังหวัดพยาวจ้า
ไปดูกันหน่อยกล้วยปิ้งไส้แตก
นี่แหละค่ะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวโตโภชนา
ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้เปิดขายมานานกว่าสามอะ
ขออภัยคุณผู้ชมอ่านผิด ทานกล้วยปิ้งกันดีกว่าร้านนี้มีเมนูเก๋ๆชื่อร้านว่ากล้วยปิ้งไส้แตก แหมร้านนี้ไม่ได้อยู่ ก๋วยเตี๋ยวไม่ทานทานกล้วยปิ้ง ถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวนะคุณผู้ชมอย่าไปผิดร้านนะดิฉันเนี่ยผิดน้องใบตองพาสับสนเล็กน้อยมากินกล้วยปิ้ง
ปิ้งไส้แตกนี้นะคะอยู่ริมถนนสายดอกคำใต้จูน

ก็มีจุดสังเกตง่ายเดี๋ยวเราบอกพี่กัดร้านกันหน่อย
ก็คืออยู่ตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อสาขาเมืองดอกคำใต้นี่แหละค่ะ

ไม่ยากเลยเพราะว่าเขาปิ้งกันอยู่ริมถนนแบบนี้
คุณชัยยศศรีสุพรวัฒนาเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านวัยสี่สิบสามปีเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จริงแล้วขายกล้วยปิ้งไส้แตกมาหนึ่งปีแล้วนะ
ได้สูตรมาจากแม่แล้วก็แม่เขาเองเนี่ย
ก็ได้สูตรนี้มาจากชาววังอีกทีหนึ่ง
เป็นกล้วยปิ้งชาววังนะคะคุณ
ตอนแรกใช้ชื่อว่ากล้วยปิ้งสอดไส้
แต่ว่าเมื่อย้ายเข้ามาอยู่พยาวแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อ
เป็นกล้วยปิ้งไส้แตกเหตุที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่า

แล้วก็เป็นที่สนอกสนใจของลูกค้านั่นเอง
คือทีแรกนะครับคุณแม่ได้ขายอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
คือแกได้สูตรมาจากเพื่อนแกที่อยู่ในวังนะครับ
ทีนี้ที่บ้านเนี่ยขายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
แต่ว่าตอนนี้คุณแม่ผมแก่แล้วก็เลยเลิกขาย
ผมเองก็ได้สูตรมาเป็นรุ่นที่สอง
ที่มาขายก็ย้ายมาอยู่พยาวก็เลยมาขายที่พยาว
ส่วนกรรมวิธีการทำนะครับ
ใช้กล้วยมะลิอ่อง กล้วยอ่องบ้านเราเนี่ยนะครับ

เพราะว่าของเราจะไม่เหมือนกล้วยทับ
ถ้าใช้กล้วยหามเนี่ยมันจะแข็ง
โอ้โหว่าแล้วก็อยากกินเลยนะคุณนะ
คือถ้าใช้กล้วยหามมากเกินไปมันจะแข็งค่ะ

ใช่ค่ะคือวิธีการทำกล้วยปิ้งไส้แตกเนี่ย
ก็จะเริ่มจากการที่นำกล้วยไปปิ้งไฟให้แห้งก่อน

แล้วพอแห้งเสร็จแล้วก็นำมาทับให้แบน
จากนั้นผ่าครึ่งค่ะแล้วก็ใส่ไส้ต่างลงไป
อย่างที่คุณชนะบอกมีหลายไส้มากที่เราเห็นเนี่ย

เพราะว่าจะมีเผือกมีมันมีไส้มะพร้าวข้าวโพดถั่วแดงฟักทอง

ใช่ค่ะแต่ที่เด็ดมากสุดท้ายเลยเนี่ยนะพอใส่ไส้เข้าไปแล้วเนี่ย
ราดด้วยน้ำกะทิสูตรเด็ดปิดท้ายความ

คือไม่ได้มีแต่ไส้นะมีน้ำกะทิด้วย

น่ากินจริงคุณดูสิน่าจะถูกอกถูกใจสายหวานแหละเนาะ

ปิ้งเนี่ยนะคะไม่แพงเลยขายกล่องหนึ่งสี่ลูกยี่สิบห้าบาทเท่านั้น

คิดราคากล่องละสามสิบบาทจ้า
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งชาวบ้านทั่วไปค่าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็มีนะคะ
คุณชายศเจ้าของร้านเนี่ยยังบอกด้วยว่าก็เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งใช้กล้วยประมาณ สามสิบ หวี

เยอะนะมีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณ สองพัน บาทค่ะ
แล้วก็จะเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
อยากรู้ใช่ไหมโทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ
นี่เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอแล้วจ้า
โทรไปบอกให้เขามาส่งให้ก็ได้
ใช่ต้องอยู่ใกล้นะในจังหวัดพยาวนะ

เครื่องบินไปกินดีกว่า น่าจะถูกกว่านะคะ
คนที่อยู่ที่จังหวัดพยาวก็ไปทานกันได้ใช่ก็มี
คุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วย บอกว่าโอ๊ยกล้วยปิ้งน่ากินจังเลย เออ เนี่ยอยากกินกล้วยปิ้ง ค่ะ น้ำ กะทิ ฟิ ครับโอ้โฮ คุณนึกภาพดูสิครับกล้วย ปิ้งสอดไส้เข้าไปแล้ว ราดด้วย น้ำกะทิหอม ๆ
มันเอาล่ะตลอดกินยังไม่หมดเพราะว่านี่เลย
ช่วงตลอดกินนี้นะผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปหาของดีของเด็ดร้านอาหารเด็ด
บรรยากาศโดดโอ้โหพาไปด้วยตัวของผมเองเลย ไปที่ไหน
พาไปที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมครับร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดัง
พลาดไม่ได้ไปที่จังหวัดอ่างทองแล้วก็ไปทำบงทำบุญไปไหว้พระ
แล้วก็ไปทานอาหารอร่อยด้วยไปติดตามกันเลยดีกว่าในช่วงของ

สาธุ ตลอดกินวันนี้คุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วยการอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันก่อนเลยทีเดียว
พามาที่นี่คุณผู้ชมครับที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
มาเจอกับหลวงพ่อใหญ่นะครับพระพุทธรูปที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เลยทีเดียว
ประดิษฐานอยู่ที่นี่ที่วัดม่วงนะครับจังหวัดอ่างทอง
และที่สำคัญอิ่มบุญกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปอิ่มท้องด้วย
ในช่วงของตลอดกินแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปอิ่มท้องกับร้านอาหารอร่อยแถมบรรยากาศดีในจังหวัดอ่างทอง
ไปกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
โอ้โหแดดร่มลมตกแบบนี้บรรยากาศดีจริงๆร้านนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ร้านครัวคุณกุ้งที่จังหวัดอ่างทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเหมียวเป็นผู้ดูแลร้านที่นี่นะครับคุณเหมียวครับ
พูดถึงที่มาที่ไปของร้านเราหน่อยว่าครัวคุณกุ้งเนี่ยก่อนแรกเริ่มเดิมทีเป็นมายังไงครับ
ก็คุณแม่กุ้งอะค่ะ ท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำร้านอาหาร ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยจะอยู่ในเกี่ยวกับกรมการไฟฟ้า
แล้วก็สโมสรทหารเรือ ค่ะแล้วก็พอระยะเวลามากขึ้นเราก็ขยายออกมาข้างนอก ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีสี่สาขา ใช่ค่ะ สี่สาขาแล้วนะ ที่นี่เปิดมานานยังครับเนี่ย
ที่นี่เข้าปีที่สามแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ปีที่สามแล้วนะครับ การตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจากหน่วยงานราชการด้วย
แล้วก็ลูกค้าที่จะเป็นมามาท่องเที่ยวมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแวะมาทาน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาที่นี่รับรองว่าบรรยากาศร้านนี้สุดยอด
และที่สำคัญอาหารก็อร่อยด้วยสลัด ผลไม้กุ้งทอด ผลไม้
เดี๋ยวลองทานกันดูนะครับอย่างแรกเลยสลัดกุ้งทอดผลไม้เดี๋ยวลองทานดูนะครับ
รสชาติเยี่ยมเลยครับอย่างต่อมาควรจะทานอะไรดีอันนี้ดีไหมฮะ
อันนี้จะเป็นแกงไข่ไล่ทุ่งค่ะ แกงไข่ไล่ทุ่งโอ้ข่าวว่านี่เป็น signature ของที่ร้าน
ใช่ค่ะเป็นซิกเนเจอร์เลย เอาล่ะไม่ชิมไม่ได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตักขึ้นมาเลย
เดี๋ยวลองทานดูนะครับว่าเมนูนี้จะเป็นยังไงครับ
กลิ่นของสมุนไพรมาเพียบเลย แล้วก็ไข่เป็ดนี้มันเป็นไข่ยางมะตูมที่พอดี
ยำชะอมทอดนะ ยอดเลยครับ ที่วางอยู่นี่คือเมนูอะไรครับ
ผัดฉ่าปลากดคังค่ะ ผัดชาปลากดคัง
ผัดชาปลากดคังรสชาติเยี่ยมว่าเนื้อปลากดคังมันสดแล้วก็นิ่ม
แล้วก็หนังมันก็กรึบพอดีด้วย
เมนูนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากให้คุณผู้ชมเน้นๆย้ำๆเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่เป็นเกี่ยวกับน้ำพริก

อืม อืม อืม
ข้าวสวยร้อนแล้วก็อร่อยเหาะเลยครับคุณผู้ชมครับ
คุณเหมียวครับโอ้โหทานไปหลายเมนูแต่ละอย่างอร่อยทั้งนั้นเลย
ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมมาที่นี่ซะละเกินครับ
จังหวัดอ่างทองมาที่ร้านนี้หมายเลขโทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดสาม ค่ะ ศูนย์สามเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้า ค่ะ
ก็ลิงกางกันมาถามนะว่าอยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรงไหนแล้วตลอดกินวันนี้
ต้องขอขอบคุณพี่เหมียวมากเลยนะครับ
ให้โอกาสกับรายการตลอดข่าวของเรามาตลอดกินถึงที่เลยทีเดียว

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับในช่วงของตลอดกินซึ่งจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ส่วนช่วงนี้ผมขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ
ใบตองเดี๋ยวเจอกันในสตูครับ
เป็นยังไงล่ะโอ้กลับมาน้ำหนักขึ้นไหมคะ?
โอ้โห จะไปเหลืออะไรกินเยอะขนาด
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าคุณชนะอย่าทานเยอะมันจะอ้วน

หวังดีมากเลยส่งมาแบบยาวเหยียดเลย
ร้านนี้ผมแนะนำให้โทรไปก่อนด้วยถ้าเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
วันศุกร์เสาร์ อาทิตย์ถ้าจะไปโทรไปก่อน ค่ะ
จองตรงจองโต๊ะจองที่นั่งเอาไว้
จะได้ได้ทานชัวร์เพราะว่าโหอร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคุณบอกเนี่ย
วันหลังนี้ฉันจะติดรถคุณไปด้วยนั่งกระบะไปเลยคอยดู
เพราะว่ามีคุณผู้ชมบอกมาว่าคุณชนะใจร้ายมาก

จะถึงไหมเนี่ย เอาล่ะ

เรื่องของของกินยังมีให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องยังไม่หมดนะ
เดี๋ยวขอพักกันสักครู่แวบเดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ